เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของมวลชนที่มาให้กำลังใจตรงดอนเมืองกันหน่อยค่ะ
ว่าโอ้โหเชื่อแหละว่าตอนนี้ดูจากเวลาแปดโมงจะครึ่งแล้ว
ที่มาจากสายอีสานสายเหนือ ภาคกลางต่างๆคงจะมาถึงกันหมดแล้วอะค่ะ เออ
ริมถนนริมถนนวิภาวดีรังสิตหน้าดอนเมืองผมว่าแน่นแล้ว
นี่ไงถ้าเกิดอยากรู้นะขอดูบรรยากาศสดเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวันธรรมพักดีพร้อมรายงานมาแล้วจากที่ดอนเมือง

ค่ะหลังจากที่ปรากฏข้อมูลว่านายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เข้าสู่น่านฟ้าของประเทศไทยตามแอปพลิเคชันที่ติดตามไฟล์บินนะคะ
ก็ปรากฏว่าเมื่อสักครู่นั้นรถขยายเสียงของกลุ่มมวลชนเสื้อแดง
ซึ่งปักหลักอยู่ตั้งแต่เมื่อช่วงช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณร้อยเมตรนะคะ
เราจะเห็นว่ายังมีมวลชนเสื้อแดงส่วนหนึ่งหรือว่ากลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็ยังคงปักหลักอยู่ที่เดิมเพราะว่าทุกคนบอกว่าจะยังคงรอ
เพื่อที่จะให้กำลังใจเนาะให้ทางด้านของคุณทักษิณเนี่ย
ได้เห็นว่ามวลชนกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นยังคงปักหลักให้กำลังใจ
แล้วก็ยินดีต้อนรับตลอดเส้นทางนะคะจุดนี้จะเป็นมวลชนกลุ่มเสื้อแดง
ชุมแพรจังหวัดขอนแก่นนะคะที่ มีการนำเอาเครื่องเสียงมาเปิด
แล้วก็เต้นเพื่อเป็นการต้อนรับนะคะในส่วนของนายทักษิณชินวัฒน์นะคะ
เราจะเห็นว่าที่เสื้อนั้นก็จะมีข้อความยินดีต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจ
นายทักษิณชินวัฒน์นะคะส่วนอีกฝากหนึ่งค่ะเดี๋ยวกล้องจะแพนมานะคะ
เป็นกลุ่มมวลชนผู้สนับสนุนนายทักษิณชินวัฒน์จากจังหวัดมุกดาหาร
อันนี้อาจจะไม่เห็นสัญลักษณ์ของเสื้อแดงนะคะแต่ว่าทุกคนบอกว่า
วันนี้มาต้อนรับทางด้านของนายทักษิณชินวัฒน์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
อีกไม่นานไม่กี่นาทีข้างหน้านั้นนะคะทางด้านของนายทักษิณเนี่ย
ก็จะเดินทางกลับถึงประเทศไทยขณะเดียวกัน
มวลชนที่มารออยู่ตรงนี้บอกว่านอกจากวันนี้จะเป็นการมารับนายทักษิณชินวัฒน์
กลับสู่ประเทศไทยแล้วส่วนหนึ่งของมวลชนเสื้อแดงบอกว่า
มาเพื่อที่จะให้กำลังใจพักเพื่อไทยด้วยนอกจากการติดตามภารกิจของนายทักษิณชินวัฒน์
ก็จะมีการเคลื่อนไปที่พักเพื่อไทยเพื่อไปบอกว่า
มวลชนกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกคนนั้นให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนพรรคเพื่อไทยต่อไปค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากย่านดอนเมืองวิมลวันธรรมพักดีรายงานค่ะ
ขอบคุณคุณวิมลวันธรรมพักดีด้วยนะครับ